โหดจริงรักต่างวัยแต่กลายเป็นศพค่ะ
ตัวผัวอายุเจ็ดสิบเจ็ดตัวเมียอายุสามสิบ
คุณดูระแวงว่าเมียสาวจะปันใจ
พอเมียหลับเอาของแข็งเหล็กไปทุบจนเมียตาย
แถมจะจุดไฟเผาเมียตัวเองอีกด้วยนะคะ
ตำรวจเนี่ยก็รวบตัวไปได้แล้วถามว่าเขาก่อเหตุเพราะอะไร

โอ้ไปตีใช่ยิกสองเทือ ตีนะตีเท่เนี่ยมันก็

ฆ่าแต่ผู้หญิง อืมมี

นายคนนี้นะคะคือนายบุญค่ะไทยศรีนวลอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
อย่างที่บอกเป็นฝ่ายสามีเป็นคนก่อเหตุ
ถามว่าให้การรู้เรื่องไหมก็วกวนแบบนี้
เขาบอกว่าเขาใช้ด้ามเหล็กไปตีเข้ากับภรรยาตัวเอง
ก็คือนางสาวไพรวันอินทริสอายุสามสิบ

แต่อย่างที่บอกคราบเลือดมันกระเด็นอยู่ตามตัวเขาเต็มไปหมด
ทีนี้พอตำรวจเข้าไปดูตรงจุดเกิดเหตุ
ในบ้านสองชั้นนะคะคุณผู้ชมที่ตำบลนางิ้วอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
พอเข้าไปเจอตรงชั้นล่างพบศพของตัวเมียเขานี่แหละนางสาวไพรวัน
สภาพถูกทุบด้วยของแข็งที่หัว
ขออภัยคุณผู้ชมนะทั้งสมองและคราบเลือดกระจายเต็มไปหมด
สังเกตเห็นผ้าห่มถูกคลุมร่างของคนตายเอาไว้
แต่มันมีรอยไฟไหม้ที่ผ้าห่มด้วย
คือจะจุดไฟเผาเมียตัวเองซ้ำแต่ไฟมันดับไปซะก่อน
เนี่ยเหตุเกิดเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
เพื่อนบ้านชื่อว่านายจันฮอบุญประกอบเล่าแบบนี้
ในบุญเนี่ยเดินมาขอสูบบุหรี่แล้วก็ยังมาเล่าให้เขาฟังพูดกับเขาว่า
เมียกูกะลักหนีลักษณะเหมือนเมียหนีแล้วจุดไฟเผาบ้านกูด้วย
แล้วมีผู้ชายนอนอยู่ที่บ้านหนึ่งคนไม่รู้ว่าใคร
เดินมาบอกเพื่อนบ้านแบบนี้หลังจากนั้นเขาฟังเสร็จเขาตกใจเพื่อนบ้านนะ
เลยตัดสินใจไปตามลูกชายของในบุญให้มาดู
ว่าเอ๊ะมันมีผู้ชายคนไหนตามที่ในบุญบอกไปนอนอยู่บ้านในบุญ
งัดบ้านเข้าไปเพราะว่าบ้านมันล็อกค่ะ
ตรงนี้พอเข้าไปเจอก็ไปเจอศพของนางสาวไพรวันถูกฆ่าตายอยู่ในบ้านแล้ว
ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลกันเพิ่มเติมนะตัวในบุญเนี่ยผู้ก่อเหตุ
กับตัวเมียของเขานางสาวไพรวันคนตายเป็นม่ายด้วยกันทั้งคู่
ต่างคนต่างเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะแต่ว่าตกลงปรงใจมาแต่งงานอยู่กินกัน
จริงมาอยู่กันได้แค่ประมาณสามเดือนเอง
ชาวบ้านบอกว่าตกใจมากนะจริงก็เห็นทั้งสองคนเนี่ยรักกันดีค่ะ
ตอนไปบอกชาวบ้านบอกคนละแบบเลยนะคุณนะ
บอกคนละแบบกับแนวทางการสืบสวนของตำรวจเลย
ไปบอกว่าเมียจะหนีแล้วเมียจุดไฟเผาบ้านเอง
ใช่คนละเรื่องกันตำรวจสพนางิ้วน่ะก็บอกว่า
ไปตรวจสอบพยานแวดล้อมถามมาหมดแล้ว
ก็น่าจะเกิดจากปมหึงหวงนั่นแหละในการก่อเหตุของในบุญ
คิดไปเองว่าเมียตัวเองจะนอกใจไปมีผู้ชายคนอื่น
พอจังหวะที่เมียหลับนอนพักผ่อนอยู่ในบ้าน
ก็เอาท่อนเหล็กไปทุบหัวจนตายล็อกบ้าน
จุดไฟเผาผ้าห่มอย่างที่บอกนะคะเอาคลุมร่างของเมียไว้
แต่ไฟมันไหม้ไปนิดเดียวแล้วมันก็ดับค่ะ

ตรวจสารเสพติดในร่างกายด้วยแต่ไม่พบนะคะ
มีข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ด้วยค่ะว่า
ในบุญฝั่งผัวเนี่ยชอบสูบกัญชาแล้วก็เริ่มมีอาการหลอนมาสามเดือนแล้วด้วย
วันเกิดเหตุก็ไม่แน่ใจว่าสูบกัญชาหรือเปล่า

ส่วนร่างของคนตายก็ญาติกู้แล้วก็ญาติเนี่ยนะคะ
ก็ให้กู้ภัยนำไปส่งที่บ้านนาบอนไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีค่ะ
ทีมข่าวของเราวันนี้ก็ลงไปที่บ้านนะคะของนางสาวไพรวันคนตาย
ทางญาติพี่น้องชาวบ้านเองก็มาช่วยกันจัดงานศพค่ะ

ทางด้านแม่ของคนตายค่ะแม่ของนางสาวไพรวันนางเรียมอายุหกสิบห้าปี
แม่บอกเลยว่าอยากให้ประหารชีวิตในบุญคนนี้ค่ะ ตลอดชีวิตเลยจ้ะ ประกัน แต่แม่บ่ให้เยี่ยมบ่ให้ประกัน เพราะลูกสาวแม่ผู้เดียวแม่เสียใจจังนักเดี๋ยวนี้
นี่แม่ก็บอกนะบอกว่าไม่ให้อภัยจะให้ประหารชีวิตไปเลย
ส่วนนายโชคชัยศรีนวลลูกชายของนายบุญค่ะคนก่อเหตุ

พ่อกับแม่เลี้ยงเนี่ยทะเลาะหรือมีปัญหากันนะ
ไม่รู้จริงทำไมพ่อถึงก่อเหตุแบบนี้

เตรียมแจ้งข้อหากันในบุญฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาค่ะ ครับ